เรื่องแรกเป็นเรื่องของเฮียบอยนั่นเองค่ะ

ก็ไม่แปลกค่ะที่คนทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยอยากจะรู้เรื่องราวของเขานั่นเองนี่
เจอกับคลิปนี้สนามบินสุวรรณภูมิหวานชนะเออ
ชาวเน็ตจับตาภาพที่เขาไปสนามบินกับน้องเฟย์ค่ะ
ซึ่งตัวน้องเฟย์ตอนนี้เขาเช็คอินอยู่ที่จังหวัดกระบี่กับแก๊งเพื่อนนะ
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะทริปนี้เฮียบอยไปส่งแล้วก็ไปด้วยหรือเปล่านะคะ
ไม่ใช่แค่ชาวเน็ตนะคะที่สงสัยน้องชายอย่างหนุ่มพัฒน์เนี่ยนะ
ก็ต้องไลน์มาถามพี่ชายตัวเองว่าเฮียบอยอยู่กะบี่
เฮียบอยก็ตอบกลับไปว่าเปล่า
พร้อมกับติดแฮชแท็กเอาไว้แบบนี้นอนแห้งอยู่บ้านครับทุกคน
อันนี้ไม่รู้อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่านะไม่รู้ว่าพี่ตัวเองไปไหน
เฮียก็ออกมาเคลียร์แล้วนะคะว่านอนแห้งอยู่บ้านเลยไม่ได้ไปเที่ยวไหน
แต่ก็อยากให้ดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันหน่อยคุณผู้ชม
แซวกันสนั่นหวั่นไหวเลยบอกว่าตัวอยู่บ้านใจอยู่กระบี่หรือเปล่าเฮีย
แค่ไปส่งแหละเนาะดูออก

ก็เม้นบอกว่าไปแค่สุวรรณภูมิเอง

นานทีเฮียเขาจะจีบสาวนะ
ดูจากคอมเมนต์ที่แห่กันมาแซวเนี่ยนะครับ
บอกเลยว่าแฟนคลับเชียร์ให้เฮียบอยมีแฟนสักที
ลุ้นกันเก่งแซวกันเก่งขนาดนี้

อยากให้ขายออกไวแหละดูออก

ก็อยากให้เฮียมีความรักมีความสุขสักทีเนาะ